เมื่อวานนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมา
แถลงออกมาบอกแล้วนะคะว่ายอมรับเลยว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย
ไม่ถึงร้อยล้านโดสตามที่ตั้งเป้าเอาไว้
แต่ก็ภูมิใจนะคะที่สามารถฉีดไปได้มากกว่า เก้าสิบห้า ล้านโดส
ขณะจังหวัดอื่นๆเองเนี่ยนะคะก็มีการจูงใจให้คนมาฉีดวัคซีน
อำนาจเจริญเองเขาถึงกับใช้ว่านนางกวักเลย
กวักให้คนมาฉีดวัคซีนกัน
ครับ แบบนี้เลยนะคะเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆคุณผู้ชมค่ะ

ทีมหมอพยาบาลและอสมของโรงพยาบาล
คำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
จัดคารวานออกไปตระเวนลุยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบ

แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือกระถางต้นนางกวัก
หรือว่าว่านนางกวักที่ดูนะคะดูดี
เขาเอาติดรถไปด้วยไปกับคารวาลด้วย
คือตามความเชื่อนี่นี่เห็นไหม

ใช่พอไปถึงบ้านปุ๊บฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุเลย

บอกว่าหากมีว่านนางกวักติดบ้านหรือว่าติดตัวไว้
จะช่วยกวักเงินกวักทองกวักโชค กวักลาภเข้ามาหาตัวครับ
เพื่อให้ว่านนางกวักกวักเรียกชาวบ้าน

ก็เลยนำติดรถไปด้วยกันแบบนี้ตามความเชื่อนะคะ

จะกวักยังไงก็ไม่ทันร้อยล้านโดสแล้วค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาตั้งเป้าเอาไว้
จะฉีดให้ได้ก่อนวันที่ห้าธันวาคมนี้
คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะคะ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยอมรับ
ว่าแม้จะไม่ถึงเป้าหมายยอดฉีดวัคซีนที่ทำได้
ก็ราวๆ เก้าสิบห้า ล้านโดส
ล้านโดสเนี่ยยังถือว่าเป็นจำนวนที่สูงมากๆ
ซึ่งจะมีการระดมฉีดต่อไปด้วยความสมัคร
ของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ
เป็นความสมัครใจโดยไม่ได้บังคับแต่อย่างใด

ให้กับทุกคนตระหนักว่าการฉีดวัคซีน
ก็จะสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองรวมถึงคนรอบข้างด้วยนะคะ

ตัวเลขการฉีดวัคซีนล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ธันวาคมเฉพาะวันเดียว
แบ่งเป็นเข็มแรกค่ะ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดส
ที่เหลือเป็นเข็มสองเข็มสามเข็มสี่
อยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านโดส เก้าสิบห้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านโดสนะคะ ครับ

ทีนี้มีคนที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเนี่ย

ครบสองเข็มก็อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็เข็มที่สามอีกก็ประมาณ ห้า
ของจำนวนประชากรในบ้านเรานะครับ